มาดูผู้จัดรุ่นใหญ่ที่แบบอลังการกันบ้างดีกว่านะ
พูดชื่อพี่ไก่วรายุทธ์ปุ๊บต้องนึกถึงความเวอร์วังอลังการดาวล้าน

เห็นแบบนี้นะคะดูแบบหน้าตึงเป๊ะแข็งแรงสดใสแบบนี้

เคล็ดลับพี่ไก่บอกว่าดูแลสุขภาพทานอาหารการกินดีทานสมุนพงสมุนไพรถังเช่าว่างั้น
แล้วก็ผลงานละครฟอร์มยักษ์เห็นบอกเลยว่ารุ่นใหญ่แล้วใช่ไหม
เห็นบอกอาจจะทำทิ้งท้ายก็ได้นะ
เป็นเรื่องสุดท้ายให้แบบอลังการสุดชื่อเรื่องว่าดั่งดวงฮารุทัย
เอามาทำใหม่พี่ไก่บอกว่าจะทุ่มทุนสร้าง
เอาแบบว่าให้สมกับฉลองสี่สิบปีในวงการของตัวเขาเลยนะคะ
แม้ว่ากระทั่งบ้านในฉากนี่นะ
จ้างช่างจากอิตาลีมาออกแบบเจ็ดเดือนค่ะ
เพื่อสร้างเป็นวังของนางเอกในเรื่อง
เอาให้มันสมศักดิ์ศรีผู้จัดดาวล้านดวงหนึ่งเดียวคนนี้เลยล่ะค่ะ
วันหนึ่งคิดว่าอยากจะมีบ้านอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น
ก็เลยจ้างช่างอิตาลีมาอยู่ที่บ้านเราเจ็ดเดือน

เป็นโลเคชั่นของวังนางเอกวังพันธุรัฐ

เป็นเรื่องสุดท้ายที่จะทำละครแบบนี้
เพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยมากเสื้อผ้าขนไปทีก็ห้าร้อยกิโลต่างประเทศ
ได้ดูคิดว่าน่าจะไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีเพราะว่ายังเหลือที่เมืองไทยอีกเยอะเหมือนกัน